มาดูความน่ารักกันต่อกับคู่จิ้นคู่นี้

ใบเฟิร์นกับนายนพัฒน์นะคะล่าสุดคุณผู้ชม
อย่างที่ทราบเขาเล่นมุกกันโบ๊ะบ้ามาก

เจาะแจ๊ริมจอ
เป็นอีกคู่ที่เคมีเข้ากันเข้ากัน
ก็น้องนายนภัสกับคู่จิ้นสุดน่ารักน้องใบเฟิร์น
ยิ่งมีละครคู่ ดูแล้วฟิน
แฟนคลับต้องร้องตะโกนบอกเป็นแฟนกันเถอะค่ะ
ทางเราก็นั่งเชียร์จนเสียงแหบ
แบบว่าคิดเกินเพื่อนเลื่อนเป็นแฟนได้ป่ะ
คิมไม่รู้ว่าเจ้าเป็นคนอะไรมาก

โอ้โห

เลี้ยวผิดทางฟาดฟาดฟาดฟาดหน้าไปเลยจ้า
ถึงจะผิดคิวแต่ก็น่าเอ็นดู

So cute.
เจาะแจ๊ริมจอ
คิมิโนโตน่ารักจังเลย
อยากจะไปกระแทกบ้านนะคะมีใครกระแทกบ้างไหมเนี่ย